ไปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เป็นฝีมือของกลุ่มวัยรุ่นที่เกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์เช่นกันนะครับ
โดยมีกลุ่มวัยรุ่นจังหวัดร้อยเอ็ดรุมทำร้ายตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม จนบาดเจ็บสาหัส
ล่าสุดตำรวจนายนี้ได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับ
จากจะต้องสูญเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่ไปแล้ว
สิ่งหนึ่งที่พบจากเหตุการณ์นี้ก็คือ
ปืนที่คนร้ายนำมายิงขู่ในวันเกิดเหตุสั่งซื้อมาจากทาง เฟซบุ๊ก นะครับ
โดยอาวุธปืนเหล่านี้หาได้ง่ายจากโลกออนไลน์แล้วก็เป็นที่นิยมในกลุ่มวัยรุ่น
ซึ่งทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สี่ ก็ได้สั่งเร่งหาเส้นทางของอาวุธเหล่านี้แล้ว

เขาสิมาด่วนจากไปเร็วๆนะครับ ผมก็เป็นพ่อเฮ็ดจังไดผมก็อยากให้ลูกมีความเจริญก้าวหน้า เขาทำไปตาม จริงความจริงที่เขาเขาทำไปเขาก็ต้องได้รับผลกรรมที่เขาทำนะคะเนาะ คือลูกเราเนี่ยไม่ได้ว่าไปทำร้าย
ลูกเราไม่ได้ไปทำร้ายเขานะคะเขาเขา
ยังถือว่ายังอายุไม่มากยังยังอยากไปอยากเที่ยวอยู่ใช่ไหมคะ

ร้อยตรีวิชิตและนางสิริรักษ์บำรุงศาลยังทำใจไม่ได้กับการจากไปของพันตำรวจตรีวิสรุต
สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองมหาสารคาม
แต่ต้องข่มใจไปรอรับศพลูกชายซึ่งเสียชีวิตเมื่อช่วงเช้า
ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดหลังถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้าย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกวันที่ สิบสี่ เมษายน
หลังพันตำรวจตรีวิสรุตไปเที่ยวช่วงเทศกาลสงครานที่บ้านเพื่อน
ในหมู่บ้านหนองเดินตำบลชุมพรอำเภอเมยวดี
แล้วเกิดเขม่นกับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่
ซึ่งบุกเข้าไปรุมทำร้ายร่างกาย
ขณะนั่งดื่มสุราและร้องคาราโอเกะกับเพื่อนเจ้าของบ้าน

ผู้ก่อเหตุยังพยายามใช้ปืนที่ถอดกระสุนออก

ก่อนออกไปใส่กระสุนและยิงขู่อีกหนึ่งนัดที่หน้าบ้าน
เพื่อนจึงนำพันธุ์ตำรวจตรีวิสรุธ
ส่งโรงพยาบาลเมยวดีแต่อาการสาหัส
แพทย์จึงให้ส่งไปรักษาต่อที่ห้องไอซียู

เมษายนตำรวจภูทรเมยวดี
สามารถจับคนร้ายที่ก่อเหตุได้ทั้งหมด สาม คน
คือนายชัยวัดกุลสุวรรณอายุ ยี่สิบเก้า ปี
นายสิริชัยสินคำอายุ ยี่สิบสาม ปี
และนายวิศนุสุกเกษมอายุ สิบเก้า ปี
จากนั้นได้ขยายผลไปค้นหาปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ซึ่งเป็นของนายภูวดลทองศรีอายุ สามสิบสอง ปี
พร้อมกระสุนขนาดจุดสามแปดจำนวน สามสิบห้า นัด
และกระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตร อีก สามสิบเก้า นัด
ทั้งสี่คนถูกคุมตัวไปดำเนินคดี
โดยสามคนแรกถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย

ส่วนเจ้าของปืนถูกแจ้งข้อหา
มีอาวุธปืนเถื่อนและเครื่องกระสุน
ไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมาย
แต่ที่น่าตกใจคือที่มาของอาวุธ
ซึ่งผู้ต้องหารับสารภาพว่า

วันนี้พลตำรวจตรีขจรศักดิ์ปานสาคร
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
ได้เรียกประชุมชุดคลี่คลายคดี
ให้ขยายผลตรวจสอบเส้นทางปืนและกระสุน
ที่พบว่ากำลังระบาดในกลุ่มวัยรุ่น
และมีจำหน่ายอย่างแพร่หลายในโลกออนไลน์
โดยเตรียมสืบสาวไปให้ถึงขบวนการที่เกี่ยวข้อง
เพื่อกวาดล้างอย่างจริงจัง
ส่วนพิธีรดน้ำศพของพันธ์ตำรวจตรีวิสรุธ
ในวันนี้บรรยากาศยังเต็มไปด้วยความโศกเศร้าของครอบครัว
และเพื่อนตำรวจที่ต้องสูญเสียนายตำรวจ
ที่ยังมีอนาคตอีกไกลไปอย่างไม่มีวันกลับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน